ตอนนี้ทางฝั่งของพรรคพลังประชารัฐเองก็บอกว่า

ยังไม่ได้มีผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการออกมาจากกรกตเลย
เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีใบเหลืองใบแดงใบส้ม

พอเลือกตั้งใหม่คนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมันอาจจะน้อยกว่าเดิม
จำนวนคนไปใช้สิทธิ์น้อยกว่าเดิมมันก็ส่งผลต่อสอสอบัญชีรายชื่อนะ
เพราะเอาจำนวนคะแนนดิบไปคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อนึกออกมา
ผลมันอาจจะต่างจากที่คุณออกมาแถลงก็ได้
พลังประชารัฐเนี่ยเป็นฝ่ายประกาศก่อน
ไม่ได้ประกาศจัดตั้งรัฐบาลแต่ประกาศท่าทีว่า
และเขาพร้อมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พักไหนกลุ่มไหนรวมกันได้เยอะกว่าในสภาผู้แทนรัศดรคือรัฐบาล
แต่ไปมาทางฝั่งเพื่อไทยชิงประกาศจับมือลงศัตยาบันปุ๊บเลย
พลังประชารัฐเปิดแถลงข่าวต่อตอนบ่ายเลยนะ บอกว่าเฮ้ยคุณจะรีบประกาศไปไหนอะ ใช่ค่ะ
ทำไมไม่รอผลก่อน บางคนก็เลยบอกว่ามันก็จะดูย้อนแย้งอยู่ไหม ใช่ อ่า
ที่การพักด้วยได้ร่วมกันแถลงข่าวนะฮะหลังจาก รู้ความเคลื่อนไหวของเจ็ดพรรคการเมือง
ในฝั่งของเพื่อไทยที่ลงศัตยาบันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
นายอุตมะและนายสนทิรัฐ ยืนยันเช่นเดิมว่า
ขณะนี้ยังมีเวลาที่จะรวบรวมเสียงสอสอให้ได้มากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล
ช่วงนี้พักพลังประชารัฐอยู่ระหว่างการพูดคุยหารือกับแต่ละพักการเมือง
เพราะยังไม่มีใครทราบว่าแต่ละพักจะได้เสียงสอสอเท่าไหร่
บใดที่กรกตยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ซึ่งพลังประชารัฐมั่นใจว่าถึงที่สุดแล้วยังไงสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้แน่

จะพยายามสร้างว่า พรรคของกลุ่มของพวกเขา เป็นพรรคที่รวบรวมเสียงได้มากได้
ทั้งที่ประกาศวันนี้ถ้าดูในการแถลงจริงๆแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะเรียกกี่พักแน่นะครับว่ามีกี่พักแน่นอน
เป็นเพียงการฉกฉวยบนสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่จะทำให้รู้สึกว่ามีความชอบธรรม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นเลย
คะแนนที่แท้จริงและชัดเจนยังไม่ออกมาเลย
ประกอบกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้นั้น
มีการคิดคะแนนรวมทั้งประเทศคิดปาร์ตี้ลิสต์ซึ่ง
แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับอดีตในการจัดตั้งรัฐบาล
พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้
เราดำเนินการทางการเมืองที่เหมาะสม

นะครับและพรรคก็ยังมั่นใจว่าพรรคยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เพียงแต่ไม่ใช่เวลาที่จะออกมา
แล้วอ้างประกาศชัยชนะในวันนี้เวลานี้
อันนี้เป็นจุดที่สำคัญ
แล้วก็เรียนไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
หยุดได้แล้วครับกับการอ้างฝ่ายประชาธิปไตย
เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้คะแนนเสียงจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
ทุกคนเข้าสู่การเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย
ถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยพวกเขาต้องไม่ลงแข่งขันด้วยสิครับ

ถ้าอ้างว่าเป็นการเผด็จการสืบทอดอำนาจ

สนทิรัฐบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายเผด็จการแล้ว
เพราะว่าได้เดินตามคันลองระบอบประชาธิปไตยกันหมดแล้ว
แต่เห็นว่าคนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานี้มากที่สุด

แล้วก็ยืนยันจุดยืนของพักพลังประชารัฐ
ว่าเป็นประชาธิปไตยที่คิดถึงประชาชน
พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไป
ไม่สร้างวาธกรรมแบ่งแยกให้เกิดความรู้สึกคนละฝั่งคนละฝ่ายค่ะ
ก่อนที่จะแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายเย็นเนี่ยนะฮะ
ตอนเช้าพักพลังประชารัฐได้ขึ้นรถแห่ขอบคุณประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็ลงคะแนนเสียงให้กับพักพลังประชารัฐนะครับ
ก็เป็นพื้นที่กรุงเทพนะฮะก็ตระเวนไปหลายจุดด้วยกันเจ็ดจุดนะครับ
แล้วก็หลังแถลงข่าวเสร็จสิ้นบรรดาแกนนำก็ไปทานอาหารเย็นด้วยกันนะ
มีรายงานข่าวว่าได้นัด ทานอาหารเย็นกับพักการเมืองอื่น
ที่จะชวนเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอ๋อภูมิใจไทยไปแน่ๆเลย
ก็มีภาพนี้ในอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นั่งคุยอยู่กับนายสนทิรัฐ
แต่เขาก็ยืนยันว่ามันเป็นภาพเก่าอะค่ะ
คุยกันแล้วจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันแน่เลย
ใช่ภาพนี้ โอ้เจอกันแล้วคุยกันแล้วนี่
ภาพเก่าค่ะ ตั้งแต่เก้ามกราคมปีนี้นะคะ เอาเหรอ
ตั้งแต่ต้นปีค่ะก่อนเลือกตั้งอีก
ก็ทั้งคู่คุยกันเจอกันโดยบังเอิญที่งานครบรอบ
วันเกิดของสำนักพิมพ์มติชน
ก็ในภาพมีเลขาธิการพักประชาชาติอยู่ด้วย
พันตรวจทวีสอดส่อง ถูกต้องค่ะ
ซึ่งไปลงศัตยบันกับทางฝั่งเพื่อไทย
ฝั่งนู้นแล้ว อันนี้เป็นภาพเก่านะฮะ ที่เหลือก็รอดูกันต่อไปนะครับ